แถวบางรักนะฮะมีผู้หญิงสาวชาวต่างชาติ
ขึ้นไปเล่นโยคะอยู่บนดาดฟ้าของโรงแรม
แถวบางรักสักพักหนึ่งกระโดดลงมาคุณผู้ชม
เจอเหล็กรั้วเสียบร่างจนทำให้เสียชีวิตครับ
ตำรวจนครบานบางรักษ์พร้อมกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็กู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันอยู่
เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ซึ่งเป็นผู้หญิงสาวชาวต่างชาติ
ตกลงมาจากที่สูงหลังโรงแรมแห่งหนึ่ง
แขวงมหาพฤทธรารามเขตบางรักกรุงเทพมหานคร
เหตุเกิดเช้าวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
ทางกู้ภัยต้องนำอุปกรณ์ตัดลวดหนามไปตัดรวดหนามออกจากร่างของผู้หญิงคนนี้
แล้วก็นำศพลงมาจากกำแพงจุดนี้เป็นพื้นที่ก่อสร้างล้อมด้วยรั้วสังกษี
และบนแนวกำแพงนั้นมีการติดตั้งรั้วลวดหนามมีความคมมาก
แล้วก็ทิ้มไปที่ร่างของผู้หญิงคนนี้นะต้องนำร่างออกมาก็ค่อนข้างจะยากลำบากเหมือนกันนะครับ
หนามที่เกี่ยวข้อมือบริเวณเส้นผมเสื้อร่างก็ห้อยอยู่เหนือพื้นดินแบบนี้แหละครับ
นะฮะหลังจากนำศพลงมาแล้วเนี่ยก็ตรวจสอบสภาพศพพบแผลทั่วด้านหลังของศพ
เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาจากการที่เสียเลือดเป็นเวลานานนะครับ
ส่วนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายเนี่ยพักอยู่กับพี่สาวที่ห้องพักบริเวณชั้นสาม
ตอนสักประมาณตีห้าเนี่ยกล้องวงจรปิดเห็นภาพผู้ตายเดินขึ้นไปบนดาดฟ้าไปเล่นโยคะ
บริเวณดาดฟ้าชั้นหกของโรงแรมนี้นะครับ
ก่อนที่จะปีนรั้วลูกกรงกระโดดลงมาจากชั้นหกลงไปที่พื้น
แล้วร่างก็ห้อยอยู่สภาพนี้ครับต้องนาน
โดยพี่สาวของผู้ตายพอทราบข่าวรีบเดินทางมานะฮะ
แล้วก็เชิญตัวพี่สาวไปสอบปากคำด้วย
จากนั้นก็มีการส่งศพไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อไปหาสาเหตุของการตายนะฮะ
ไปก็ยังไม่ทราบว่าสาเหตุที่ขึ้นไปเล่นโยคะแล้วกระโดดลงมาเนี่ยเกิดจากอะไรต้องรอสอบปากคำพี่สาวเขาก่อน นะครับ ค่ะ